คุณผู้ชมครับพาไปดูอาชีพอาชีพหนึ่งแล้วกัน

เขาว่ากันว่าเหนื่อยหน่อยแต่คุ้มค่าแน่นอนครับ
เอ้าบุกป่าฝ่าดงเข้าไปเลย

ตามพวกพี่เขาไปครับคุณชิสา
น้องใบตองไปด้วยไปตามหาต้นสาคู
บางคนไม่เคยเห็นเคยแต่กินสาคู

ผมก็คนหนึ่ง ยอมรับกันตรงนี้
ไม่เคยเห็นต้นสาคูเหมือนกัน
วันนี้ดีแล้วตามคนนี้ไป

บางเลาะก็จะเลาะเลื้อยเลี้ยว
มุดลุยเข้าป่าฝ่าดงเข้าไปแบบนี้ครับ

เขาเนี่ยเป็นนักล่าต้นสาคูตัวจริงแห่งอำเภอ

ต้นสาคูที่บ้านหนองโต๊ะปานตำบล

นี่คือต้นสาคูที่ใช่เลยแหละครับเป็นต้นสาคูแท้นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เขาเนี่ยส่งออกแล้วก็ขายไปทั่วประเทศเลยนะ
มาจากภาคใต้ของเรานี่แหละครับ บังเลาะนะครับ
จะพาพวกเข้าไปหาต้นสาคูที่มันใช่แล้วก็ตัดเอาแบบนี้
แล้วคุณเห็นไหมไอ้ผงขาวมาแล้วเขาต้องทำไงรู้ไหม
เขาจะต้องดูแล้วก็ชิมครับชิมมันตรงนั้นเลย
อารมณ์มันเหมือนแบบเป็นแป้งออกมานี่เห็นไหมเห็นไหมขาวเนี่ย
เออมันเป็นแป้งนะเออเป็นผงผงอย่างเงี้ย
ชิมดูสิ แปะแล้วชิมเลยนี่ชิมให้ดูเลย
เขาบอกว่าหากมีรสฝาดแสดงว่าเป็นแป้งสาคูที่ดี
นี่อย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้ามีรสหวานแล้วก็ ไม่ได้แล้ว
เป็นแป้งสาคูที่ไม่ได้คุณภาพ เออเสียใจจังเลย
เรายังไม่ได้ไปชิมกับเขาด้วยอยากรู้เหมือนกันรสชาติเป็นอย่างนั้นจริงป่
งเลย นี่ชิมอันนี้ชิมหรือกิน เหมือนกินเลยเนอะ
เอาตัดเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนแล้วก็ไหลไหลหมุนหมุนหมุนหมุน ได้แล้วยังไงต่อ
กองไปแบบนี้คือบังล้อเนี่ยจะซื้อขายต้นสาคูในราคาต้นละท่อนละนะ ท่อนละสี่ร้อยบาท
หนึ่งต้นเนี่ยตัดออกได้ประมาณสักสี่ท่อนก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ
นับว่าเป็นอาชีพที่เอ๊ะก็ถือว่าสร้างรายได้ดีนี่ไถไหลไปแบบนี้
ค่ะแล้วสีมันก็จะต่างจากของที่เราเคยเห็นนะเนอ
ถูกมันจะออกมาเป็นแป้งใช่ไหมเขาบอกว่าพอมันออกมาเป็นแป้งแล้วเขาจะเอาไปแช่น้ำจนนิ่ม
แล้วก็ไปขยี้ไปคันเนื้อกับไม้กับน้ำสะอาดออกมาให้ความฝาดมันหมด
งก่อนแล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวพอได้เป็นเม็ดจิ๋วอย่างเงี้ยเราไปต้มกิน จริงก็ทำได้หลากหลายเมนูนะ
เพราะว่าสาคูต้นคือบางคนคิดว่าสาคูคือมาจากต้นสาคูหมด
แต่ไอ้ที่เราทานอย่างสาคูไส้หมูหรืออะไรอย่างนี้
มันคนละแบบกับสาคูต้นแบบนี้
คนละแบบกันคือมันทำมาจากแป้งมันก็มี
แต่ทำจากต้นอย่างนี้นี่คือสาคูแท้เลย
สาคูแท้ก็คือมาจากเนี่ยพัทธลุงก็ต้องหา
คือเขาต้องมีความชำนาญด้วยนะเขาต้องรู้ว่า
ปาล์มสาคูต้นไหนเอามาใช้ได้อะไรยังไงอย่างนี้
พอเหมาะพอดีหรือยังก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญ
ยังไงก็มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำเงินเหมือนกันนะ ต้นสาคูอะ จริง
ค่ะแล้วบางพื้นที่เป็นอาหารหลักนะกินแทนข้าวเลยด้วย
เคยดูสารคดีต่างประเทศเขากินเป็นอาหารหลักเหมือนข้าวบ้านเราอะไรแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นพืชที่ทำคุณประโยชน์ทั้งรายได้แล้วก็ต่อร่างกายด้วยนะ